เพราะว่าทางตำรวจไปพบระเบิดเพลิงเพิ่มอีกสองลูกค่ะ
ซึ่งซุกอยู่ในตลาดกลางเมืองหัวหินเลยนะคะ
ตรวจสอบแล้วเนี่ยพบว่ามีระเบิดทำงานไปแล้วหนึ่งลูก

สามารถควบคุมตัวผู้ต้องสงสัยได้หนึ่งคนนะคะ
เข้าตรวจสอบและเก็บกู้ระเบิดเพลิงจำนวนสองลูก
ซึ่งวางซุกซ่อนอยู่ในร้านเสื้อผ้าที่ตลาดชัดชัย
เขตเทศบาลตำบลหัวหินจังหวัดประจวบคิริคัน
พบว่าเป็นระเบิดเพลิงซึ่งลูกหนึ่งทำงานไปแล้วนะคะ
ตั้งแต่วันที่สิบสิงหาคมที่ผ่านมา
แต่ด้วยการทำงานของระเบิดที่ไม่สมบูรณ์

ส่วนระเบิดอีกลูกนึงยังไม่ทำงาน
พลตำรวจโทชานเทพเสสเวชผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคเจ็ดก็ระบุว่า
จากการตรวจสอบระเบิดทั้งสองลูก
ลักษณะคล้ายกันกับระเบิดเพลิงในพื้นที่
จังหวัดสุราธานีและนครศรีธรรมราช
จงใจทำให้เกิดเชื้อปะทุและเพลิงไหม้
ขณะที่การสอบปากคำนางสาวพรศรีวิลัยสกุลยงเจ้าของร้าน

หลายวันก่อนค่ะมีวัยรุ่นชายสามคนท่าทางมีพิรุษ
นำวัตถุดังกล่าวมาวางซุกซ่อนเอาไว้ในบริเวณร้าน แต่เจ้าตัวไม่ได้สนใจนะคะ จนกระทั่งเมื่อวานได้มีการยกกล่องรองเท้าเพื่อเปิดร้านขายของ ก็ไปเจอวัตถุที่ไหม้ไปแล้วค่ะ ซึ่งลักษณะก็
ที่ได้รู้มาจากข่าวก็เลยรีบแจ้งตำรวจให้เข้ามาตรวจสอบ
เมืองต้นตำรวจทราบตัวผู้ต้องสงสัยแล้วนะคะ
แต่ว่ายังไม่ทราบชื่อรวมถึงเหตุผลที่นำวันทิ้งไว้
ซึ่งตำรวจก็จะเชิญตัวมาสอบปากคำอีกครั้งหนึ่ง
และระหว่างการตรวจสอบตำรวจยังควบคุมตัวผู้ต้องสงสัยได้หนึ่งคน
ตอนนี้อยู่ระหว่างการสอบปากคำเพิ่มเติมค่ะ